สำหรับปัญหาช้างป่าที่ลงมาทำลายอาหาร

ซึ่งอยู่พื้นที่ใกล้เคียงยังคงมีให้เห็นเป็นระยะนะคะ
เมื่อสามวันก่อนเกิดขึ้นที่จังหวัดนราธิวาส
วันนี้ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดสุราธานีนะคะ
เป็นช้างป่าจากอุทยานแห่งชาติสี่ขีด
ลงมาทำลายพืชผักสวนครัวและทรัพย์สินของชาวบ้านเสียหาย

เพราะว่าช้างบางตัวเป็นช้างแม่ลูกอ่อนค่ะ
ผู้นำท้องถิ่นพร้อมชาวบ้านบ้านสวนปรัง
ตำบลบางสะอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
ชี้ร่องรอยความเสียหายของพืชสวนพืชไร่นานาชนิดนะคะ
หลังจากที่มีช้างป่า เจ็ดถึงแปด ตัว
จากอุทยานแห่งชาติสี่ขีดทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กค่ะ
อายุประมาณหนึ่งปีบางตัวก็เป็นช้างแม่ลูกอ่อน
ลงมาทำลายต้นยางพาราอายุประมาณสองปี
ต้นมะละกอต้นกล้วยต้นอ้อยต้นมะพร้าวและต้นปาม
ที่มีอายุไม่มากนักเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งนอกจากนี้นะคะช้างป่าโขลงดังกล่าวค่ะ
ได้เข้ามาหากินถึงบ้านเรือนชาวบ้าน
มีการทำลายข้าวของกินเกลือดูดน้ำในโอ่งเก็บน้ำ
แล้วก็จะอยู่จนก่อนที่ฟ้าจะสางนะคะแล้วก็เข้าป่ากลับไป
ทำให้ชาวบ้านต้องทิ้งบ้านเรือนไปอาศัยอยู่ในที่อื่นชั่วคราว
เนื่องจากเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยในชีวิต
เนื่องจากช้างโขลงนี้เป็นช้างแม่ลูกอ่อนด้วยนะคะ
เมืองต้นชาวบ้านจัดเวรยามเฝ้าระวังในพื้นที่

เพื่อให้ช้างได้ลงมากินป้องกันไม่ให้เข้ามาในหมู่บ้าน
และนอกจากช้างโขลงนี้แล้ว นะคะยัง มีอีก ห้าถึงหก ตัวที่สลับกันลงมา แต่ว่ามันมาถึงแต่มัน
เนื่องจากบนภูเขาในเขตอุทยานตอนนี้ไม่มีอาหารแล้ว
เหมือนบริเวณสวนของชาวบ้านรอบเทือกเขาค่ะ